เมื่อวานนี้นะครับนายสุรักษ์ศิวรักษ์หรือว่าสศิวรักษ์ก็ได้ให้สัมภาษณ์พิเศษทางไทยรัฐทีวีนะครับ
โดยได้แนะให้นายกรัฐมนตรีฉีกพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพันห้าร้อย
ที่ใช้อยู่เพราะว่าเห็นว่าเป็นผลิตการ
อำนาจทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับพระสงฆ์
ที่นั่งอยู่ในมหาเทราสมาคมเพียงกลุ่มเดียว
อีกทั้งยังไม่ทันต่อยุคสมัยอีกด้วยนะครับ
รายละเอียดประเด็นที่เป็นปัญหาในพรบนี้จะมีอะไรบ้าง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ครับ จอมพลสฤษดิ์ ยึดอำนาจเลิกกฎหมายคณะสงฆ์สองสี่แปดสี่

คือความเห็นของนายสุลักษณ์ศิวรักษ์หรือสศิวรักษ์
นักเขียนชาวไทยและนักวิชาการอิสระ
ที่แสดงทัศนะเรื่องวิกฤตศาสนา วิกฤตศรัทธาที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมไทย
โดยนายสุลักษณ์เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรี
ยกเลิกพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พศสองพันห้าร้อยห้า ที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน
แล้วหันกลับไปใช้พระราชบัญญัติคณะสงฆ์พศสอง
เพราะเห็นว่าพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พศสองพันห้าร้อยห้าเป็นอำนาจเผด็จการ
ในการบริหารกิจการสงฆ์ไม่มีการกระจายอำนาจ
อำนาจทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับพระสงฆ์ที่นั่งอยู่ในมหาเถรสมาคมเพียงกลุ่มเดียว
สามารถช่วยเหลือกันหรือชี้ถูกชี้ผิดได้
โดยไม่ต้องฟังเสียงพระสงฆ์ส่วนใหญ่
ขณะที่พระราชบัญญัติคณะสงฆ์พศสอง
เป็นการปกครองแบบประชาธิปไตย
มีการกระจายอำนาจการปกครองไปตามลำดับชั้น
คล้ายรูปแบบรัฐสภาของทางโลก
การลงความเห็นและการตัดสินใจ
จะใช้การโหวตและออกเสียงจากสังคสภา
นั่นคือการขอความเห็นจากกลุ่มพระสงฆ์ที่อยู่รวมกันนั่นเอง
สำหรับพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่

ภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตย

จึงเกิดการเปลี่ยนแปลงองค์กรคณะสงฆ์ด้วย
โดยหัวใจสำคัญของพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พศ

ให้พระมหากษัตริย์ทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราช

ทรงบัญชาการคณะสงฆ์โดยลำพังพระองค์เองไม่ได้
พระองค์ทรงบัญญัติสังคานัท
โดยคำแนะนำของสังฆสภา
ทรงบริหารคณะสงฆ์ทางสังคมนตรี
และทรงพิจารณาวินิจฉัยอธิกร

ซึ่งสังคสภาเปรียบเสมือนรัฐสภาของฝ่ายอาณาจักร
คณะสังคมนตรีเปรียบเทียบได้กับคณะรัฐมนตรีของฝ่ายอาณาจักร
คณะวินัยทรคือศาลของพระสงฆ์มีสามชั้น
คือชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ชั้นดีกา
มีอำนาจพิจารณาวินิจฉัยคดีความ
หรืออธิกรเปรียบเสมือนสารในทางโลก
ที่มีอยู่สามศาลคือชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาเช่นกัน
ส่วนพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พศสองพันห้าร้อยห้าที่ใช้ในปัจจุบัน
เกิดจากความต้องการของรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัฐเป็นนายกรัฐมนตรี
มีวัตถุประสงค์รวบอำนาจการตัดสินใจเด็ดขาดไว้กับตัวผู้นำ
มีการสั่งยกเลิกพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พศ สอง
เลิกระบบสังคสภาที่เดิมทีมีการกระจายอำนาจเพราะเห็นว่าเกิดความล่าช้า
และมีหลายขั้นตอนจึงแก้กฎหมายให้อำนาจเบ็ดเสร็จกับสมเด็จพระสังฆราช
และมหาเทรสมาคมมีอำนาจในทางกฎหมายและพระธรรมวินัย
เพื่อความเจริญรุ่งเรืองแห่งพระพุทธศาสนา ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน